มาดูเรื่องของผู้ชายสองคนนี้กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

คือรับเพื่อนมาจะพาเพื่อนมาดื่มด้วยกันนะคะ
แต่ว่าปรากฏอยู่ดีสองคนนี้ก็ทะเลาะกันนะคะ
วางมวยกันกลางทางเฉยเลยค่ะ
ระวังมันจะชน คุณผู้ชมเดาได้ไหมเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร

ก็คนที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ก็คิดว่าเพื่อนเอาไป

ก็มาด้วยกันหาไม่เจอนะคะ
สุดท้ายก็ต้องจอดรถกลางทางแล้วก็วางมวยกันแบบนี้ค่ะ
ในตู่เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ขับรถเก๋งออกไป
นายพิษนุก็ยืนตะโกนโวยวายไล่หลัง
ลักษณะคล้ายมีแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ
ก็ไม่ได้ขึ้นรถกลับบ้านไปด้วยกันแล้วค่ะ

กลางถนนสายหนองฉางหนองยางที่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งนะคะ

ต้องไปช่วยแยกสองคนนี้ออกจากกัน
เพราะว่าจริงแล้วสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันด้วยนะคะ
นายพิษนุก็เล่าค่ะบอกว่าเขากับในตู่เป็นเพื่อนกัน
ในตู่มารับเขาบอกเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงเหล้า
ระหว่างทางก็ตะเวนยืมเงินคนนู้นคนนี้เพื่อนบ้านเนี่ย

แล้วพอได้มาจำนวนนึงก็ไปซื้อเบียร์

แล้วสักพักหนึ่งก็มีปัญหากัน
เพราะในตู่เนี่ยหาโทรศัพท์ไม่เจอ หาโทรศัพท์ไม่เจอก็หันมาบอกเอาของเขาไปหรือเปล่า คนที่นั่งด้วยก็บอกว่าไม่ได้เอาไป นะคะ ก็แสดงความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้เอาไป แต่ว่านายตู่ไม่ฟังก็เลย อืม
เถียงกันไปเถียงกันมาสุดท้ายลงจากรถมาวางมวยกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ
เขาบอกเขาเดินลงจากรถไม่ไปด้วยแล้วจะเดินกลับบ้านเอง
แต่ในตู่ก็ยังขับรถตามมาแล้วก็ย้ำอยู่ได้เรื่องมือถือที่หายไป
ก็เลยสุดท้ายทนไม่ไหววางมวยกันค่ะ ก็ หาโทรศัพท์ บอกโทรศัพท์กูหาย โทรศัพท์อยู่บนรถ
ข้อหามึงยัดข้อหากูใช่ไหมเนี่ยว่าข้อหากูขโมยโทรศัพท์มึงเนี่ยมันก็บอกเฮ้ยไม่ได้หายไม่ได้หายไม่ได้โทรศัพท์เครื่องเนี้ยของกูผมก็แก้เสื้อถอดเสื้อถอดกางเกงให้มันดูเลยอะกูมากับมึงกูมีเสื้อมาตัวกางเกงมาตัวเห็นพอหรือยัง เพราะกูไม่ได้ซุกที่ไหนงั้นมึงไปเองเดี๋ยวกูกลับเองหาทางกลับกูเอง อะก็ล่วงเลยมาแล้วนะคะข้ามวันมาแล้วไม่รู้ป่านนี้เจอหรือยัง